จะอยู่ในห้องน้ำตรงนี้ด้วยค่ะก็พอเจอมาปุ๊บ
เขาก็ตกใจตกใจไม่ได้ตกใจหนูนะคือเขาตกใจเจ้าหนี้อะค่ะ
ก็คือพี่สาวหนูก็ตกใจเลยค่ะแล้วก็พยายามจะเหมือนแบบ
พูดไม่ดีพยายามแบบคือก่อนหน้านั้นอะที่หนูรู้อะ
หนูคิดว่าเขาเครดิตดีมาตลอดอันนี้พูดพูดพูดนะคะว่าเขาเครดิตมาตลอด
ยังชมกับพี่สาวหนูเลยว่าเออคนนี้เครดิตดีเนอะหน้าตาดีด้วย
อะไรอย่างงี้แต่ไม่คิดว่าแบบจะหลบหนีแล้วก็พอหนูไลน์คุยกับเขา
หรือว่าการโทรคุยอย่างนี้เขาแจ้งมาบอกว่าไม่ต้องโทรมานะ
คือไม่ต้องโทรมาเลยคือคือเดียไม่รับเหมือนคล้ายว่า
คือเดียเครียดอะเดียไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้น
เข้าใจใช่ไหมคะประมาณนี้ค่ะก็เลยไปเจอกันโดยบังเอิญนะคะ
แต่ว่าก็เลยอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ เขาทำอะค่ะ
แล้วเขาก็ลื่นของเขาเอง เป็นรองเท้าคัชชูค่ะที่เขาคือรอบแรกอะ
เขาผลักพี่ พี่พี่ไอซ์อะค่ะ พอผลักเสร็จเขาจะหนี
แต่ทีนี้เขาหนีไม่ได้เขาหันมามองหนู
แล้วเขาก็จะหยิบคัชชูมาป้องกันตัวของเขาก็คือ
เหมือนตีใช่ค่ะตีแต่ว่าโดนฝ่ามือหนู ซึ่ง
ซึ่งโดนฝ่ามือก็คือเป็นช่วงประมาณส้นกับตรงหุ้มข้อค่ะ
โดนแค่ตรงนั้นแล้วก็นัวกันเลยตรงนั้นนะคะแล้วเขาก็ลื่น
จังหวะเขาลื่นเขาใส่ถุงน่องข้างหนึ่งไอ้โทษนะคะ
ใส่คัชชูหนึ่งข้างแล้วก็เป็นถุงน่องแล้วเขาก็ลื่น
ของเขาเองเป็นจังหวะที่เขาลื่นโดยที่หนูไม่ได้ผลักเขานะ
เขาลื่นของเขาเองก็เลยแบบล้มลุกคุกคานอยู่งั้นนะคะพี่
ตามตามที่ตรงนั้นเลยเขาลื่นตั้งแต่ตอนที่เขาใส่คัชชูแล้วพี่
ลื่นแบบเหมือนวืดอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่อย่างนั้นแล้วค่ะ
แต่ว่าพี่สาวหนูเขาก็คือพยายามแบบคุยดีดีนะคุยแบบ
ทำไมถึงหายทำไมถึงไม่ติดต่อไลน์ไปทำไมถึงไม่ไม่อ่าน
แล้วก็มีการท้าชนอีกว่าบัตรประชาชนก็ให้พี่ไปแล้วนี่
ก็ตามมาสิอะไรอย่างงี้ ก็คือถามว่าตามไหมก็ก็ตามไป
แต่ไม่เจอเจอแต่น้องแล้วก็คุณคุณยายนะคะน้องสาวเขาก็มาคุยอย่างเงี้ย
แล้วก็มีคุณคุณลุงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะหนูก็ไม่ได้ยุ่งแล้ว
เพราะหนึ่งคือหนูไม่ได้เอาประเด็นแบบเพราะหนึ่งแบบหนูไปคุยดีดีก็
เออพี่เจอไหมคือเห็นพี่สาวเธอไหมอะไรอย่างเงี้
น้องสาวเขาก็คุยดีนะคะที่อยู่ที่บ้านคุณยายเขาก็อยู่ในบ้าน
ไม่ได้ออกมาเพราะว่าน่าจะแบบหนูไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะ
แต่ว่าหนูเห็นน้องสาวเขาก็บอกว่า ติดต่อพี่พี่เดียไม่ได้
อะไรประมาณนี้ค่ะติดต่อไม่ได้เขาไม่เคยบอกข้อมูลหนูเลยว่าเขาไปอาศัยที่ไหน
อันนี้ตามที่หนูที่หนูรู้นะเพราะเพราะว่าหนูถามเขาตลอดนะคะ
ว่าน้องเขาอะ เหมือนแบบหนูก็เครียดพี่เพราะว่าหนึ่งหนูเข้าใจพี่นะ
น้องสาวพูดนะว่าพี่เป็นเจ้าหนี้อะเนอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
ที่อัดคลิปมาอย่างเงี้ยจริงไม่ได้อยากจะมาแบบประจานคุณเดียหรอก
อันนี้พูดตรงนะแต่หนูหนูไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะทำเขา
แต่ถ้าเกิดเขาไม่เริ่มก่อนหนูบอกตรงนะว่าหนูก็ป้องกันตัวเอง
เพราะว่าประเด็นอะถ้าเกิดเขาไม่เอาคัชชูมาหาหนูอะ
ตั้งแต่แรกแล้วไม่ไปผลักผลักอกพี่สาวหนูอะหนูไม่ทำ
แต่เขาอะลื่นของเขาเองลื่นตั้งแต่คัชชูที่เขาใส่สองข้างแล้ว
พอพอใส่คัชชูสองข้างเสร็จปุ๊บอ่ามาในเรื่องของการ
การแบบเอาคัชชูอะค่ะมาต่อสู้หนูคือพยายามตี
ที่แล้วก็ประเด็นที่คลิปหลุดนะคะพี่สาวหนูต้องการยืนยันว่า
เราไม่ได้ลุม ไม่ได้ลุมเลยเพราะว่าหนูพอจะรู้ในวงการพิตตี้เขาอยู่ว่าเขาเป็นคนขี้โกหก
หนูก็ต้องเซฟตัวเองเพราะหนูกลัวกลัวว่าเขาจะไปพูดอีกอย่างหนึ่ง
แต่หนูพูดความจริง ก็ตามที่ไทยรัฐเมื่อวานไปบ้านเขาอะค่ะ
ลุงเขาพูดก็ประมาณนั้นเลยค่ะที่บอกว่าหลานเขาไม่เคยมาช่วยเขาแม้แต่บาทเดียว
แล้วคือ แล้วก็บอกว่าเอาเงินไปรักษาแม่ที่เป็นมะเร็ง
แต่ว่าแม่ตายไปสองปีแล้วค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าทำไมเขาต้องเอาบุพการีมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ลุงเขาไม่พอใจแล้วก็รถตอนนี้ไม่ได้ส่งซึ่งเป็นชื่อของน้าเขาน้าชายค่ะ
แล้วน้าชายก็ตามล่าตัวอยู่เพราะว่ารถจะโดนยึดไฟแนนซ์มาแบบติดต่อแบบจะเอารถคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งตอนนี้น้องก็ไม่มาตามนัดด้วยวันนี้ค่ะ จะไกล่เกลี่ยกันเรื่องหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มา ที่เราตัดสินใจ
ตอนแรกก็มันเป็นความคิดชั่ววูบเหมือนกันค่ะ
ที่ลงอันนี้ยอมรับว่าตอนนั้นโกรธมากแล้วก็อยากแบบ ลงด้วยว่าให้คนอื่นรู้ว่าเราอะแบบว่าเราโกรธ
แล้วก็อันดับ แล้วเราก็ไม่ได้ลุมแค่ นั้นเองค่ะ พอเขาไปบอกกับคนอื่นแรกๆเขาไม่รู้ว่าอัดคลิปไงคะเขาไปบอกว่าพวกเราลุมเราไม่ได้ลุม เพราะว่าเขาบอกว่าเขาลุม